ที่จังหวัดเลยเขาใส่บาทด้วยข้าวเหนียวครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่เขามีการตักบาดด้วยข้าวเหนียว

เอาจริงที่เคยได้ยินกันก็คือตักบาดข้าวเหนียวก็คือทางภาคเหนือถูกไหม

อีสานเขาก็มีนะครับที่เชียงคาญจังหวัดเลย
โดยเฉพาะเทศกาลสำคัญวันหยุดยาวและวันหยุดสุดสัปดาห์

จริงหลายคนอยากไปที่จังหวัดเลยนะเชียงคานที่จังนะ
ตอนนี้อากาศดีดิฉันเคยไปขี่จักรยานริมแม่น้ำโขง
แล้วคุณตกแม่น้ำตกลำทานอะไรอย่างนี้ไหม
ตกได้ยังไงแล้วขี่ลงไปเลย
เล่นอันนี้ช่วงกลางคืนบรรยากาศสวยงามแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยของการตักบงตักบาทด้วยข้าวเหนียวนะครับ
บรรยากาศเย็นสบายบรรยากาศถนนคนเดินเนี่ยนะครับ
ถนนชายโขงลานวัฒนธรรม
นี่เป็นบรรยากาศเช้ามืดนะเขาว่าอย่างนั้น
แล้วเป็นช่วงที่แสงพระอาทิตย์เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสวยจริง
ขันโตกเนาะ ใช่เขาเรียกตักบาตรข้าวเหนียวใส่ข้าวเหนียวมาในกระติบ นี่แหละฮะช่วงสำคัญกับกงกับข้าวและข้าวเหนียวในนั้นโอ้โหนี่น้ำปงน้ำเปล่าต้องมีด้วยนะ
แล้วก็ตักบาดแบบนี้เป็นภาพความสวยงาม
พระท่านก็เดินมารับบินทบาทกันเป็นทางยาวแบบนี้

การไปเที่ยวเนี่ยอยากจะแนะนำให้ไปเที่ยวแบบนี้สักครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ
มันอาจจะตื่นเช้าหน่อยแต่ผมบอกเลยว่า

ถูกอะไรครับเนี่ยไม่ต้องนอนต่อแต่จะบอกว่ามันคุ้ม
คุณอย่าแทรกดิผมไปหมดแล้วเป๋เลยเนี่ย

ตื่นเช้านิดนึงแต่เดี๋ยวค่อยนอนต่อไง

ฉันเคยไปเนี่ยใส่บาทข้าวเหนียวเนี่ยที่เลย
คือถ้าคุณไปพักโฮมสเตย์คุณก็แจ้งทางที่พักเขา
เขาก็จะเตรียมเอาไว้ให้แบบนี้เลยแล้วก็พร้อมใส่บาทได้